ไปแปดริ้วหน่อย คือคุณลุงคนนี้บ้านแกอยู่ใกล้ๆกับทางรถไฟ ครับ
ทีนี้พอตกเย็นไงก็อยากนั่งรับลมมานั่งอยู่ตรงชาญชาลาห้อยขา
จังหวะรถไฟมาจะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วตัวเนี่ยร่วงลงไปที่ราง
คืออย่างนี้ชาญชาลาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมันสูง
มันสูงปั๊บไอ้จังหวะลุกแล้วหัวหัวทิ่มใช่ไหม
ใช่ คือพอร่วงลงไปแล้วจังหวะนั้นรถไฟมาพอดี นี่ไง
ทำไงคุณผู้ชมรถไฟมาเบรกทันหรือเปล่า
แล้วนี่ค่ะคือป้าแม่ค้าที่เขาก็มาชี้จุดเลยแหละ
อันนี้คือตอนหลังจากเกิดเหตุเลยนะเห็นไหมนั่นอยู่ตรงนู้น
โอ้โหไปตกอยู่ใต้ ใต้ชานชาลาหรือว่าอะไรอะ เอ้า

ดันใช่ไหม ไม่ใช่ทับแล้วกระเด็นเข้าไปโดนดัน
ไม่ใช่ค่ะกันชนข้างหน้าของรถไฟเนี่ยมันดันเข้าไป
จนทำให้ตัวของคุณลุงเข้าไปมุดอยู่ใต้ตรงชาญชาลาแบบนี้
ถ้าไอ้โดนในตรงนั้นมันน่าจะได้รับบาดเจ็บนะ
ก็เจ็บเจ็บแหละแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตไง
เหตุการณ์นี้เนี่ยแม่ค้าร้านขายของชำนะ
ตัวพี่สวิงเขาไปพร้อมกับชาวบ้านเลยมุดเลยมุด

ลุงที่ติดอยู่เนี่ยเสื้อเขียวเนี่ยนะลุง สมบูรณ์อืม
ชัยยันโดอายุห้าสิบสี่ปีติดอยู่ตรงนั้นโอ้โหแล้วก็ก่อนหน้านี้นะ
ลุงแกคือตกลงไปแล้วตอนนั้นน่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมรถไฟนั้นน่ะ
เป็นรถไฟดีเซลหัวลากบรรทุกของบรรทุกสินค้าวิ่งเข้ามาพอดีค่ะ
แต่ว่าคนขับรถไฟเองก็พยายามเบรกเอาไว้ได้ทันนะ
เหล็กกันชนรถไฟข้างหน้าก็เลยดันล่างคุณลุงสมบูรณ์
เข้าไปข้างใต้นี่โอ้โหเขาเจ็บหนักเหมือนกันนะ
ติดอยู่ใต้แบบนี้หน้าด้วยเห็นไหมดอม
ซึ่งใช้เวลาพักใหญ่เลยค่ะถึงจะเอาตัวออกมาได้เนี่ย
รีบนำส่งโรงพยาบาล หัวเจ็บหน้าเจ็บอ่านี่ต้องแบบบล็อกตรงคอไว้ก่อนเลย
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้แหละสถา
คุณป้าสวิงเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์ป้าสวิงบอกว่าได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
แล้วตอนนั้นน่ะเห็นลุงแกนั่งห้อยขานี่เห็นไหม นั่งรับลมไง อ๋อ
คือลักษณะนี้ชาญชาลามันอยู่สูงรางมันอยู่ต่ำกว่า
คุณผู้ชมเห็นภาพจะได้เข้าใจไงว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไง
จังหวะนี้เห็นรถไฟมาลุงแกก็กำลังจะลุกขึ้น
จังหวะที่เอี้ยวตัวจะลุกอะ ถลายลื่นพลาดไปเลยค่ะฟังป้าค่ะ
คนขับเขาว่านั่งเหรอครับใช่เขาบอกนั่งนั่งห้อยขาตรงนี้ห้อยขา
ไปได้ ไอ้ตะแกรงหน้ารถก็เลยดันเข้าไปใต้ใต้ช่องนี้ ใช่ไหมรถไฟ

นั่งหรือมีเก้าอี้ให้นั่งรอเนอะ คือไม่
คงจะไม่ใช่จุดสถานีที่แบบรับส่งผู้โดยสาร

ก็เลยแบบโอ้โหพอเห็นภาพแบบนี้
จังหวะเอี้ยวตัวจะลุกมันดันถลายตกลงไปแล้วรถไฟมาพอดีไง
ทีนี้คุณลุงกันเป็นยังไงบ้างนะคะคือ
คุณลุงตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วนะ
และอย่างหนึ่งบ้านแกอยู่ใกล้กับทางรถไฟ

ทำประจำแต่วันนี้มันพลาดไง

บนฟ้าถ้าไอ้เส้นประเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้เลย

เอาแบบนี้ดีกว่าอย่างนี้ปลอดภัยที่สุดครับ ใช่